สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะอืม อะกลับมาเจอกัน

พูดอะไรไม่ได้เลยนะ
หมดนะฉันรู้เธอต้องพูดอยู่แล้วว่าเธอเป็นฝีที่สุด เจ็บ เจ็บหูด้วย พูดอะไรไม่ได้เลยนะแฉกันไปหมดทุกเรื่อง

ภาคเหนือเนี่ยยังอ่วมอยู่นะฮะเชียงใหม่

อันดับโลกเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
วันนี้นะครับวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ
สถานการณ์หมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่
คุณภาพอากาศนั้นยังคงวิกฤตหนัก
ได้จัดอันดับดัชนีคุณภาพอากาศ

ล่าสุดฮะประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม
เวลาประมาณสักห้าโมงสิบห้านาทีตอนเย็นที่ผ่านมานี้นะครับ
พบว่าเชียงใหม่นั้นติดอยู่ในอันดับสอง
ของเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดนะฮะ
วันนี้เนี่ยติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วด้วย
ขณะที่อันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่เมืองกรุงทาก้านะฮะประเทศบังคลาเทศอยู่ที่
ลำดับ สาม คือเมืองฮานอยครับที่เวียดนามนะฮะอยู่ที่
ทางด้านนายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยถึงกรณีที่สภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่
ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานั้นมีหมอกควันสูงขึ้น
จึงได้มีการสอบถามไปยังศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ
ได้มีการแจ้งกลับมาว่าเนื่องจากลมบนแล้วก็ลมล่างนั้นมีกำลังอ่อนตัว
ทำให้หมอกควันไม่กระจายตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ
ส่วนหมอกควันในเชียงใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดมาจากสองส่วนด้วยกัน
ทั้งจากประเทศนะฮะที่มาจากภาคทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มาจากทางด้านชายแดนนะฮะที่ไหลเข้ามารวมตัวกันในเมืองเชียงใหม่
ซึ่งเชียงใหม่เองมีลักษณะเป็นเหมือนแอ่งกระทะอยู่แล้ว
ทำให้หมอกควันเนี่ยเกิดความหนาแน่นขึ้นนะครับ
แต่ที่แน่คาดว่า สองถึงสาม วันนี้นะครับ
จะมีลมเข้ามาอากาศจะลอยตัวขึ้น
คุณภาพอากาศจะดีขึ้นตามลำดับครับ อืม
ใครจะไปคิดว่าวันนี้ประเทศไทยจะติดอันดับ
แม้กระทั่งลันเวย์สำหรับเครื่องบินลง
เครื่องบินมองไม่เห็นเขาจะต้องเปิดไฟกันหมดแล้ว

ที่แบบว่าสภาพภูมิอากาศไม่เอื้อ
หน่วยไฟล์แบบสั้นอย่างนี้เหมือนที่ภาคเหนือด้วยกันอะ

ไม่ใช่หมอกไม่ใช่ควันนะแต่เป็นฝุ่น
ฮะตอนนี้เชียงใหม่นี่เขาบอกอากาศเนี่ยเมื่อเช้านี้เราจะเห็นภาพที่คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน
พระพระเดินบินทบาทแล้วก็บอกโอ้โหหายใจกันไม่ออก
ตอนนี้เชียงใหม่ประกาศหยุดเรียนแล้วนะฮะสิบสี่ สิบห้ามกราคม

มีนาคมสิบห้ามีนาคมเนี่ยประกาศหยุดเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็หนักจริงเขาบอกว่าหนักแบบว่าคนเชียงใหม่ใครจะไปคิดเนาะ
เชียงใหม่อากาศเมื่อก่อนบริสุทธิ์ขนาดไหนเมื่อเอาแค่สามสี่ปีที่แล้วอะ

ทุกคนจะบอกหมดว่าไปสูดอากาศที่เชียงใหม่หน่อยนะอากาศ

บอกอากาศไม่ร้อนนะพี่หนุ่มกรุงเทพร้อน
อากาศเชียงใหม่ตอนกลางคืนอยู่ที่สิบเก้าองศาสูงสุดยี่สิบกว่าองศา

เชียงรายเห็นคนเมื่อวานส่งมาจากแม่สาย
เขาบอกแม่สายก็วิกฤตแต่แม่สายกลางคืนเย็น

ก็ใช่ไงเขาบอกเกาหลี เย็นนี้ยิ่งนิ่งเลยนะ
เกาหลีก็หนักนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่โอเคล่ะ
ปรากฏว่าประเทศไทยเชียงใหม่มันอยู่ที่อันดับสองขึ้นมาเฉยเลย

ดับหนึ่งเมื่อวานนี้ฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนเป็นอันดับสอง ติดกันสองวันแล้วนี่
ก็ชาวเชียงใหม่ชาวภาคเหนือส่งมาหน่อยว่าอากาศบ้านคุณเป็นยังไง
เขาบอกโอ้โหหายใจกันยากมาก ส่งมาส่ง เผาป่ากัน
ซึ่งการแชร์อีกสิ่งหนึ่งน่ากลัวพอสมควร
พี่หนุ่มเขาบอกว่าไอ้สองจุดห้าเนี่ยยิ่งหายใจเยอะยิ่งตายเร็ว

ใช่ไง เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนที่อยู่กรุงเทพมันแค่ สองจุดห้า ถูกต้องไหม ทันที
ซึ่งอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าหายใจเข้าไปปุ๊บมันเข้าเส้นเลือดได้
วันก็เลยมีการเตือนกันพอสมควรว่าเฮ้ยแมสสำคัญนะ
คนกรุงเทพเนี่ยเขายังตื่นตัวที่จะใส่หน้ากากกัน
ลงเหรอเมื่อก่อนไฟตอนที่เขาเผาป่ามันมีอยู่
แล้วถามว่าเชียงใหม่มันมีไหมไอ้หมอกควันมันมีอยู่แล้วพี่
แต่คราวนี้มันหนักกว่าทุกปีเนื่องจากลมเอามันมาจากที่อื่นด้วย
คือลมมันไม่เดินคือลมมันไม่เดินแล้วมันเป็นแอ่งกระทะลม
มันก็จะไปอยู่ตรงนั้นพอดีไง เออ อะ กดอยู่อย่างนั้น อ่าฮะ
โอเคส่งมากันฮะชาวเชียงใหม่ส่งมาให้กันหน่อยแล้วกัน
มีกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเล็กผลไม้ ทำไมเธอดูเหรอ นี่ไง
ผู้คลิปนี้ นะโพสต์คลิปเด็ดจริงเป็นคลิปผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
ระบุว่าลูกค้าเข้ามาซื้อทุเรียนภายในร้านค้าแห่งหนึ่ง
แล้วเกิดอาการหัวร้อนคุณไปดูหน่อย
มา นะคะแม่ค้านะคะ แม่ค้านะคะแม่ค้านะคะนี่แม่ค้านะคะ บังไว้หนูไม่เกี่ยวคนนี้แม่ค้านะคะแม่ค้าค่ะนี่คือทุเรียนนะคะ บังนา เจ้าบังนาจะให้นะอย่าบังไว้ล่ะ ลูกค้าก็เต็มร้านพี่ คนนี้นิสัยไม่ดีเอาพี่พี่ไม่ต้องออกไปเลย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิด
อาการหัวร้อนเข้ามาปอกทุเรียนเอง

แล้วก็เกิดปากเสียงเนี่ยกับแม่ค้าเป็นชั่วโมงนะฮะ
จนแม่ค้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บคุณคิดดูเอาเองแล้วกันจากเหตุการณ์ดังกล่าว
พร้อมกับระบุข้อความว่าระวังกันหน่อยนะคะแม่ค้าทุเรียนแก่ว่าอ่อน
มันจะมีมนุษย์ป้าหลายประเทศเลือกเองปอกเองแต่ไม่อยากจ่ายตังค์
แล้วก็มาทำร้ายแม่ค้าทุเรียนแบบเราด้วยวงเล็บอีกนะฮะ
อย่าให้แม่ค้าอยากให้แม่ค้าเนี่ยทุกคนช่วยแชร์ลูกค้าแบบนี้ด้วยค่ะ
ภายหลังจากโพสต์เนี่ยนะฮะก็ได้มีโพสต์คลิปไปทำให้ชาวเน็ตวิภาควิจารณ์กันซะส่วนใหญ่
คือตั้งแต่เช้าเนี่ยมีการโพสต์คลิปนี้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แล้วก็แชร์ออกไปเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่า
เฮ้ยร้านค้าขายทุเรียนเนี่ยร้านนี้เป็นร้านที่ดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเป็นอย่างดีนะ
แลกเปลี่ยนสินค้าได้ทันทีด้วยซึ่งเป็นร้านที่มีชื่อเสียง
แล้วก็เปิดมานานหลายสิบปีการกระทำแบบนี้ของลูกค้าเนี่ยคาดว่าน่าจะมาหาเรื่องอย่างแน่นอน
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว
ก็ไปสอบถามจากนางสาวสุนารีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
และก็เป็นคนโพสต์คลิปดังกล่าวด้วยเนี่ยว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
มีหญิงวัยกลางคนอายุประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ที่จริงก็ยังไม่น่าจะเป็นมนุษย์ป้านะฮะสี่สิบถึงสี่สิบห้าเนี่ย
เข้ามาเลือกซื้อทุเรียนอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ค้าทุเรียนมาก่อน
คือนางก็โอ้โหสถานะเรียกว่ามาบอกว่าตัวเองเป็นแม่ค้าทุเรียนมาก่อน
ก่อนที่จะบอกว่าขอเลือกเองได้ไหมพร้อมขอไม้มาเคาะด้วยนะคุณหนุ่ม
ก็มาเคาะทุเรียนไงนะ
เคาะฟังเสียงทุเรียนด้วยนะฮะว่าลูกไหนสุกลูกไหนห่าม
โดยหญิงรายดังกล่าวเนี่ยเลือกทุเรียนขนาดใหญ่มาหนึ่งลูก
แล้วหญิงรายดังกล่าวเนี่ยนะฮะขอปอกเองกระทั่ง
ง หญิงรายดังกล่าวปอกเปลือกออกจนหมดเนี่ยแล้วก็บอกว่าทุเรียนเปรี้ยว
ทุเรียนเนี่ยเปรี้ยวไม่อ่อน นะไม่ต้องการแล้วลูกนี้ขอเปลี่ยนลูกใหม่แล้วกัน เปลี่ยนลูกใหม่
ตนเองจึงบอกว่าพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่ปอกไปจนหมดแล้วอะ
แล้วเป็นแม่ค้าเคยขายทุเรียนมาก่อนรู้ว่าไม่สุกตามที่ต้องการแล้วจะแกะออกหมดทำไม
อันนี้เขาก็พูดถูกคือเจ้าของร้านเขาก็พูดถูกตนเองก็ยืนยันว่าจะเอาลูกใหม่
ก็ต้องจ่ายลูกนี้มาก่อนสามร้อยห้าสิบบาทแต่ลูกค้าคนนี้บอกไม่ยอมจ่าย
พร้อมทั้งหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปบอกว่าจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ทำให้ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่พอใจไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลยครับ
หากทำแบบนี้ร้านตนเองก็จะต้องทำกับร้านคนอื่นได้อยู่แล้วนะฮะอีกหลายร้าน

แต่ตำรวจก็ไม่ได้ออกมาในขณะที่เกิดเหตุ
ตนเองจะปรึกษากับเพื่อนแล้วก็เท่าแก่

เมื่อแจ้งตำรวจตำรวจไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ
วันนี้ทุกคนสามารถช่วยตัวเองด้วยสื่อโซเชียลนี่แหละ
ทุกอย่างทุกคนสามารถแจ้งความด้วยตัวเอง

คือจริงแล้วก็ใจร้ายอะเนอะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่คือตอนที่เขามาเนี่ย

เขาก็ตอนแรกแม่ค้าเขาจะเลือกให้

ดูเออเออลูกนี้มันหามหรือจะเอานิ้วจิ้มมาดูดิว่ามันสุกหรือยังหรืออะไรหรือยังอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่เอาเขา
ก็เก็บไปบ่มต่อได้แต่อันนี้ไม่ใช่ไงฮะพอพอเขากำลังแบบเหมือนว่าจะทำให้แม่ค้าแก

เหมือนแบบตั้งใจที่จะมาหาเรื่องโดยตรง

ถ้าเห็นในภาพนี้แล้วต้องบอกเลยนะคะว่า

จากกรณีที่กรุงเทพมหานครก็มีการปิดปรับปรุงสะพานข้ามแยกอโศก
เพชรบุรี เป็นไงคะ ติดกันวินาศเลยใช่ไหมทั้งขาเข้าขาออกเลย โอ้โหพี่ แถวแถวบ้าน
เป็นเวลาทั้งหมดนี้นะคะหกเดือนด้วยกัน
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมไปจนถึงวันที่สี่กันยายน
อาทิตย์ที่ผ่านมาทองหล่อเอกมัยคุณอย่าคิดจะไปไหนเลย
ล่าสุดชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์
เป็นภาพขณะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะวิ่งนะมอเตอร์ไซค์วินทั้งหลายเนี่ย
วิ่งอยู่บนฟุตปาดค่ะหลายคันเลยทีเดียวนะคะกำลังขี่กันแบบว่า

เรื่องราวเกี่ยวกับว่าอย่าใช้ทางเท้าในการขี่ซึ่ง
ก่อนหน้านี้เรามีการลนลงกันเลยทีเดียว
เหตุเกิดจังตรงสี่แยกอโศกแล้วก็เพชรบุรีค่ะ
ตรงที่ปิดปรับปรุงนั่นแหละค่ะรถติดมากเลย
ไซค์ก็ขึ้นไปวิ่งบนฟุตบาทกันเลยทีเดียว
นอกจากนี้ยังสังเกตเห็นด้วยนะคะว่า
คนที่ขี่มอไซคันหนึ่งเนี่ยที่นอกจากจะขี่บนทางเท้าแล้วนะยังมีบัตร
ยังแบบว่าไม่มีบัตรประจำตัวด้วยนะคะ
ซึ่งต้องแนบอยู่ติดกับเสื้อวินข้างหลัง

อีกทั้งนี่นะคะยังพ่นสีเหลืองนะดูตรงทะเบียนเห็นเปล่า
ทับลงไปบนทะเบียนเพื่อที่จะกบเลขทะเบียนนะครับ
ป้ายของทะเบียนรถนั่นแหละค่ะ
ป้ายเนี่ยมันควรจะต้องเป็นสีขาวถูกไหม
เพราะว่ามันเป็นทะเบียนสาธารณะ
ป้ายเนี่ยมันเป็นสีขาวใช่ไหม

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้องติดป้ายที่เป็นสีเหลือง
แต่เป็นเหมือนบัตรน่ะมันจะมีบัตรแล้วมีรูใส่บัตรอยู่ตรง
บรรดาชาวเน็ตเขาก็เลยวิภาควิจารณ์กันเยอะมากเลยนะคะว่ามันไม่เหมาะสม
รวมถึงนะคะได้ระบุว่าไอ้พวกวินมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายเนี่ย
แต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับทำผิดกฎหมายเสียเองเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ว่ารถจะติดแค่ไหนเนี่ยฮะ
ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่แบบว่าสามารถที่จะขี่ขึ้นไปบนทางเท้าได้
ตอนนี้คือมันต้องเข้าใจว่า พี่เวลามันติดตรงเนี้ย

วันนี้ตอนนี้ทุกคนเนี่ยทุกคนไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนนะ

ก็คือมอไซค์ สะใจดีจังเลยพี่

หรือคุณจะขับรถคันละสิบล้านมันจอดเหมือนกันหมด

เมื่อกี้นี้มีคุณโน้ตโน้ตส่งเข้ามาบอกว่า

กลางวันเนี่ยร้อนมากกลางคืนหนาว

เรื่องต่อไปดีกว่านะครับเรื่องต่อไปนี่สายออร์แกนิกนี่นะครับไม่ควรจะพลาดนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหา
เพื่อไปเป็นของฝากให้กับเหล่าคุณแม่ที่เพิ่งจะคลอดลูกน้อย

ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสบู่เหลวอาบแล้วก็สระนะฮะ
ไม่ต้องกลัวว่าเด็กนั้นจะแพ้เพราะอ่อนโยนสุด
ขนาดเด็กที่แพ้รูเต็นเนี่ยยังใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยครับ
หลายคนก็คงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะกลูเตนนี่มันคืออะไร
กลูเตนเนี่ยก็คือส่วนผสมที่มาจากข้าวสาลี ข้าวราย ข้าวบาเล่บาเล่นะคะ
ซึ่งรวมทั้งอาหารที่ทำมาจากแป้งสาลีทุกชนิด

เราก็เลยอยากจะแนะนำดีนี่ออร์แกนิคครับ
แล้วก็ดีนี่ออร์แกนิกยังผ่านการทดสอบทางการแพทย์
ซึ่งก็ไม่มีการทำให้แพ้แล้วก็ระคายเคืองผิว
นี่นะครับอย่างขวดนี้นี่คุณผู้ชมฮะลองดูดีๆเนี่ยนะครับ
ไม่ใส่สีกลิ่นเนี่ยหอมหอมหอมแบบอ่อนๆนะครับมีส่วนผสมจากธรรมชาติถึงเจ็ดชนิดด้วยกัน
ช่วยคงความชุ่มชื้นผิวนะฮะแล้วก็มีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ
ไม่ใส่ซิลิโคนสีแล้วก็สารสบู่นะฮะ
ผมเนี่ยก็จะนุ่มลื่นเลยฮะ
ครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อไปใช้กับคุณลูกน้อยนะฮะ
ก็สามารถซื้อไปฝากได้เลยนะครับ
บางคนเนี่ยจะซื้อไปฝากญาติหรือว่าฝากเพื่อนที่คลอดลูกก็ยังได้เหมือนกันนะฮะ
หรือจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะฮะ

เขาบอกดีนี่พิสูจน์แล้วนะครับว่าดีจริง

นี่คุณ เมียวัยหกสิบ แทงอดีตผัว
วัยหกสิบสองดับคาม่านรูดเลยฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะไม่ยอมมีอะไรด้วย
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เขามีเรื่องเขามีเรื่องเขามีเรื่อง
กลับมาคุณหนุ่มฟังเอาไว้
เมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะภูทรเมืองพิศนุโลกเนี่ย
ควบคุมนางสาวบุญเลี้ยงอายุหกสิบปี
ได้ที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมือง
จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยหลังจากได้รับจากได้รับ
ได้รับรับจากว่านางสาวบุญเลี้ยงเนี่ย
ได้ใช้อาวุธมีดเนี่ยแทงสามีเสียชีวิต

คือไม่ต้องอะไรคือมายืนรอมอบตัวให้กับตำรวจเลย
เบื้องต้นเนี่ยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานหก นะฮะ
แล้วก็แพทย์เวรเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู่ภัยพิศนุโลกนะครับ

พบนายคานอายุหกสิบสองปี
บาดแผลเนี่ยนะถูกแทงปักอกที่บริเวณลิ้นปี่

ภายในห้องเนี่ยมีร่องรอยการต่อสู้ครับ

ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าตนเองแล้วก็สามีเนี่ย
ได้แยกอยู่กันอยู่เนี่ยมานานหลายปีแล้ว
แต่ก็จะนัดเจอกันบ้างตามโรงแรม

ที่ผ่านมาเนี่ยสามีพยายามจะปั้มนาง

แต่ตนเองเนี่ยก็ขัดขืนแล้วก็ต่อสู้มาโดยตลอด
ผู้ตายเนี่ยก็เคยได้รับบาดเจ็บมาแล้ว
ตนเองเพราะอะไรรู้ไหมที่ไม่ยอมให้สามีมีอะไรด้วย

ราะว่าทราบว่าสามีเนี่ยไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นมากหน้าหลายตา
เช่นเดียวกันวันนี้ผู้ตายเนี่ยพยายามจะปลุกปั้มตนเองอีก
ตนเองก็ต่อสู้ขัดขืนเช่นเดิม
ซึ่งครั้งนี้ตนเองได้เตรียมเอามีดมาด้วยพี่

แล้วไปทำไมในห้องอะ

นี่คุณป้าเถอะคุณป้า
หนุ่มป้าฆ่าไงเธอ
แล้วก็คุณป้าเนี่ยเขาบอกว่าไหนเขากลัวเขากลัวจริง
เขากลัวที่จะโดนแบบว่าอดีตสามีเนี่ยข่ม
ขืนเขาก็เลยเอามีดเนี่ยติดมาด้วยเพื่อป้องกันตัวเอง
ขณะที่นางกำลังถูกปลุกปั้มอยู่
นางก็บอกว่านางพยายามแล้ว
พยายามห้ามก็แล้วปรามก็แล้ว
แต่สามีหรือผัวเก่าเนี่ยไม่ฟัง

ในที่สุดเธอจ้วกเข้าไปหนึ่งที

ที่ลำตัว แล้วนางก็รีบออกมา ลำตัว
เมื่อกลับเข้าไปเพราะว่าป๊อกป๊อก
สามีเสียชีวิตเธอ

แล้วนางก็รอมอบตัวให้กับตำรวจ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดขึ้น

ก่อนที่จะเดิมคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วรู้ว่าเขาจะข่มขืนแล้วไปทำไมแล้วไปทำไม

ไม่ใช่ครั้งแรกเขาบอกว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ยอดีต
อาทิตย์๓นี้พยายามจะกลมคืนฝืนใจถูกจัดหยาบอยู่เหมือนกันนั้น
เอ๊ะทำไม อ้าวแล้ว
เอาเรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญ
ฉันอยากบอกให้ป้าใช้ถุงยางนะกับสามี

ป้าก็เลยครั้งนี้ก็รู้ว่าไปเจอ

เมื่อวานนะคะวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะในปีนี้แหละค่ะ
ช่างผู้รับเหมาจากหน่วยของกรุงเทพมหานคร
กำลังเร่งปรับภูมิทัศน์บริเวณถนนราชดำเนิน
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเส้นทางเสด็จเลียบพระนคร
การพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยได้ปรับปรุงซ่อมแซมผิวจราจรทางเท้า
พร้อมทาสีเส้นตีเส้นนะคะ
เครื่องหมายจราจรในพื้นที่จัดงานพระราชพิธี
ทาสีอาคารในถนนที่มีความเก่าแก่

ก็ได้แก่ถนนตะนาวถนนสิบสามห้าง
ถนนพระสุเมนถนนบำรุงเมือง
ถนนเฟื่องนครและถนนเจริญกรุง
ก็มีการซ่อมแซมอนุสาวรีประชาธิปไตย
ทาสีสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
โบราณสถานต่างแล้วก็เส้นทางตลอดพื้นที่
ที่เกี่ยวข้องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรบดินทราเทพยพยางวรางกูล
ระหว่างวันที่สี่ไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมนี้นะคะ
ซึ่งทุกอย่างขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ
คาดแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเดือนมีนาคมนี้

สำหรับการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน
เพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์เส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
เลียบพระนครในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น
มีระยะทางทั้งหมดเนี่ยสามกิโลเมตรสี่สิบแปดนะคะ
ซึ่งประกอบไปด้วยถนนอัสดางถนนบำรุงเมือง
ถนนเฟื่องนครถนนเจริญกรุงแล้วก็ถนนราชินี
แล้วก็เสร็จไม่เกินวันที่ สิบสี่ มีนาคมปีนี้ค่ะ
อีกเส้นทางหนึ่งก็ได้นำสารสายสื่อสารลงใต้ดิน
มีระยะทาง หนึ่งจุดห้าสาม กิโลเมตร
ก็ประกอบไปด้วยนะคะถนนตะนาวถนนพระสุเมน
แล้วก็บริเวณรอบวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
แล้วก็เส้นทางจัดระเบียบสายสื่อสาร
ระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรก็บริเวณถนนสิบสามห้าง
แล้วเสร็จไม่เกินวันที่ ยี่สิบ มีนาคมศกนี้ค่ะ
ก็อย่างที่ตามสำนักงานกศธช.
ก็ได้ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนและก็ประสานงานผู้ประกอบกิจกรรมโทรคมนาคม
ให้นำสายสื่อสารทั้งหมดลงใต้ดิน
แล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วก็ยังจะสามารถดำเนินการรื้อถอนสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าออกได้
ก็ภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมศกนี้แล้วค่ะ
พื่อที่จะให้มีการไฟฟ้านครหลวงสามารถดำเนินการรื้อถอนเสาได้ทุกถนน
ครับนะฮะก็เร็วนี้

เมื่อกี้นี่มีคนส่ง เชียงใหม่ส่งมากันเต็มเลยน่าสงสารมากเลย

แพร่ตอนเช้าหนาวหมอกควันเยอะมาก

ควันหรือเปล่าหรือว่าเป็นฝุ่นต้องดูดีๆ นะฮะ เออน่าจะเป็น ฝุ่น ฝุ่นฝุ่น ฝุ่นฝุ่นนะ

แต่ละคนส่งเข้ามาเมื่อกี้นี้โอ้โหเราเมื่อกี้มีคน

พี่เอาอย่างนี้เชียงใหม่เราเข้าใจว่าคุณเจอควันพิษทุกปี
แต่ในตลอดระยะเวลาเราก็ต้องยอมรับตรงนะ

หรือแบบว่าไม่เคยบอกถึงว่าอันตรายมันไปถึงไหน

เราก็จะไม่รู้อีกว่าอันตรายของมันถึงขนาดไหน
ก็อย่างที่พี่กี้พี่หนุ่มพูดถึงเหมือนแบบว่าภาษาชาวบ้านเลย
ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ คือแม่งเข้าเลือดเลย
เข้าเลือดปุ๊บยิ่งคุณหายใจเยอะ

กลายเป็นว่าคุณยิ่งหายใจเยอะเท่าไหร่

รถแดงคือรถโดยสาร เนี่ยที่เป็น สองแถว อืมอืม อืมอืมอืม
เขาบอกว่าถ้อยเสียนี่แบบพินาศหมดเลย

โอเคครับไป ถึง เรื่องของ น้องหมาบ้างฮะ ต้องหลาย เรื่องนะ อื อยู่ในตึกยังแสบ เลยพี่หนุ่ม

เนี่ยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้
ชาวเชียงใหม่ชาวภาคเหนือทุกคนอยู่นะฮะ

หลงทางจากแหลมฉบังไปไหนรู้ไหม

มันไปได้ยังไงวะพี่หนุ่ม ก่อนมันข้ามทะเลไปไงอะ

จากฮ่องกงแล้วก็แอดมินแฟนเพจเฟซบุ๊กนะฮะ
Thailand Fans Forum นะครับเขาได้มีการโพสต์รูปภาพ
แล้วก็ข้อความระบุบอกว่ามีสุนัขตัวหนึ่งเนี่ย
ติดไปกับเรือจากแหลมชะบังที่ไทยเนี่ยแหละครับ
ติดเรือไป เมื่อวันที่หกมีนาคม
ติดไปที่ฮ่องกงเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมตอนช่วงเช้า
ตอนนี้รัฐบาลฮ่องกงจับสุนัขตัวนี้ไปแล้ว
ถ้าภายในสี่วันไม่มีเจ้าของมารับ
ทางรัฐบาลเขาจะกำจัดสุนัขตัวนี้ทันที นี่นะฮะเออ
เขาประกาศนะครับว่าถ้าใครเป็นเจ้าของ
หรือสามารถไปฮ่องกงได้เนี่ยโปรดช่วยสุนัขตัวนี้ด้วย
หรือสามารถติดต่อไปนะครับที่คุณเอ๋เขามีหมายเลขโทรศัพท์ให้นะฮะ

ล่าสุดนะครับพระนิมิตรองค์ดำแห่งวัดสูงเนินจอมบึงราชบุรี
ใครติดต่อแล้วเนี่ยเอามาไว้ที่วัดของอัตมาก่อนก็ได้นะ
รับภาระเลี้ยงเองค่าใช้จ่ายนำกลับไม่มากเกินไป
อัตมาจะจัดหาให้เองอัตมาไม่ได้เกาะหมากิน
ไม่ได้เกาะหมาดัง แต่ให้คิดถึงความเป็นจริง
เขาก็มีชีวิตเหมือนกันเหมือนกับเราและคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้รายละเอียดแค่การรอประสานงานเท่านั้นช่วยช่วยกันหน่อยนะ
คิดว่าเป็นบุญเป็นกุศล เขาบอกถ้าสี่วันถ้าถึงฮ่องกงปุ๊บไม่มีใครจัดการ
ไม่มีใครไป ตอนนี้อยู่ฮ่องกงแล้วอีกสี่สี่วันไม่มีใครติดต่อไป เขาฆ่าแล้ว เขาฆ่าใช่ไหม
มูลนิธิอนุรักษ์ช้างนะครับและสิ่งแวดล้อมได้มีการแจ้งความจำนงแล้วนะครับว่า
จะพาน้องหมาตัวนี้กลับบ้านนะครับโดยที่กลุ่มอนุรักษ์สัตว์ฮ่องกงนั้น
เป็นผู้ประสานการติดต่อเกี่ยวกับขั้นตอนทั้งหมดนะฮะ
รวมถึงการดำเนินการทั้งหมดที่จะรับสุนัขตัวนี้เนี่ย
ออกมาจากสถานที่พักพิงเพื่อนำเอามาเลี้ยงนะครับ
ดูแล้วก็ประสานกับทางมูลนิธิช้างซึ่งจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายแล้วก็รับอุปการะไป เนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายเอง อืม
ขอให้เอากลับมาเนี่ยนะครับ ติดไปได้ยังไงนะ
ไปกระโดดขึ้นไปได้มันคงดื้อ มันก็มี นะ
ตอนนี้ข่าวดังอยู่นะเรื่องนี้
ตอนช่วงขนข้าวขนของอะไรมันก็คงอาจจะเปะปะวิ่งไปมา
ท่าเรือแหลมชะบังหรือเปล่าใช่ไหม อะไรอย่างนั้นแหละ

แต่ถ้าเป็นคุณมดดำติดเป็นคุณมดดำต้องโดดลงทะเลไปเลยนะ
ฉันก็ไปนี่เมื่อกี้บอกว่าเป็นห่วงแต่คนภาคเหนือขอนแก่นเองตอนนี้ก็สองร้อยแล้วนะ
ตอนนี้เขาบอกขอนแก่นเองก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเชียงใหม่นะเขาบอก

แต่เขาบอกอีสานยังอากาศยังเพราะอากาศมันยังเย็นอยู่ด้วยเนาะ

ถูกหาเป็นนางเอกเรื่องเยอะไงตอนนี้

เมื่อวานนี้เบลล่าก็ถือว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีทอง

ปีนี้ก็ยังทองปีนี้ก็ยังทอง ทองอยู่ไหม
นี่ไงเรื่องใหม่นี้เขาก็ดีมากเลยนะ
กรงกรรมเนี่ยดังมากนะ
นี่ดิฉันโทรไปหาคุณในใหม่เจริญปุระนะ

คอนเสิร์ตนางเต็มไปอีกปีครึ่งอะ
คอนเสิร์ตนางเต็มไปอีกปีครึ่ง
แล้วก็ถามว่าเออไม่คิดจะมาเยี่ยมเหรอ

อายุนางห้าสิบแล้วคิดดูเองกันว่า
กงกรรมเปลี่ยนเปลี่ยนนางเลยอะนาง

เหรอ โอเค เออ ทีหลังจะออกนอกเรื่องนะ

สำหรับเบลล่ารานีเนี่ยเพราะว่า

ตอนนี้ก็บอกว่าดังเรตติ้งก็ขึ้นใช่ไหมล่ะ

ล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่านางเยอะ

แล้วก็ถอนตัวจากละครเรื่องหนึ่งเพราะว่าไม่ปลื้มพระเอกที่ถูกเปลี่ยนตัวว่ะ
ล่าสุดเบลล่าเขาออกมาเคลียร์ต่อหน้าสื่อมวลชนว่า
ถ้าเป็นคิวโปรโมทละครเบลล่ายินดีไปอยู่แล้ว
นะแล้วก็นางก็บอกว่าถ่ายละครตั้งหลายเดือน
พอละครจะออนแอร์ทำไมจะไม่อยากไปร่วมแสดงความยินดี
ถ้าคิวว่างก็ไปโปรโมทให้อยู่แล้ว
ส่วนเรื่องที่เราถอนตัวจากสองเสน่หา
เพราะเรื่องเปลี่ยนตัวพระเอกคือการเลือกพระเอก
หรือการเลือกเรื่องไม่เกี่ยวกับนาง

ก็เหมือนกับคนหนึ่งที่แบบมีผลงานออกมา
เราก็ทำผลงานให้ดีที่สุดเราก็จะทำให้ได้

ชี้แจงทางผู้ใหญ่ทางช่องและก็ทางผู้จัดเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทุกคนก็น่ารักเข้าใจกันดีไม่มีปัญหาอะไร
ส่วนกระแสที่ดังแล้วก็ต้องเรื่องเยอะ

นางก็บอกว่าเหมือนเดิมทุกโอกาสที่เข้ามา

ครั้งหนึ่งก็มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตก็ต้องดีซะหน่อย

ขนาดพิธีกรบางคนอยู่มาตั้งนานถึงเรื่องเยอะใช่ไหม

มันไม่ได้เท่าคุณสักครึ่งเลยรู้จะบอกให้

ฉันทำงานอยู่ในขอบเขต
ค่ะ เอาสคริปต์มาบีบให้ก็ปาใส่หน้าเขาอย่างงี้
เสื้อผ้าเอามาไม่ถูกใจมันก็เครื่องใส่เขาอย่างนี้ ก็นี่ไง

นี่คนนี้เลย เธอแว้งกัดมาเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ฉันไม่เคยโอ้ยฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะเขาบอก
บอกมานะคะอีกคนที่พูดนั่นแหละค่ะ
ฉันเข้าใจค่ะเพราะว่าอยู่มานานรู้เหมือนกัน

คุณมัน พิธีกรบางคนแม่งอยู่กันตอนเป็นสิบสิบปีมันยังเยอะเลย
ทำไมเธอไม่ซึมซับความน้อยอย่างฉันบ้างวะ
เขาเป็นซุปตา โอ้ย
ว่า พอ ไม่ฉันหมาย พิธีกรแม่พระโอ้ย ประเสริฐที่สุดทำไม
เป็นคนที่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
โอ้โหไม่เคยด่าใครไม่เคย
ดีทั้งคู่ค่ะจริงแล้วดีทั้งคู่ดิฉันรู้ดีค่ะดี

นางว่า นางอุ้ยนางแหวงกัดเราเจ็บกว่า

ต้องรับฟังอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรื่องนู้นเดี๋ยวเรื่องนี้
สวิตชิ่งไม่ดีนั่นกล้องสวิง
มาอันนี้ดีกว่าค่ะน้องบีเขาโสดแล้วนะ

นางก็ตอบนางก็ตอบว่า

ค่ะเพราะเราไปทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำใช่ป่ะ
เราก็ต้องแบบว่าดูถึงอายุด้วยนะ
เวลาเราแต่งตัวใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้แก่นี่คะ
ถ้าแก่ก็คงจะไม่กล้าทำแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ที่เราทำได้ก็วัยเราอะค่ะ

ลงไอจีกันสุดฤทธิ์เลยจริงนะชีวิต

แฮปปี้มากค่ะอย่างนี้
ตอนนี้นะคะก็มีคนเข้ามาคุยปกติอะค่ะ

บีก็ไม่เรียกว่าไม่เชิงจะมาปิดหรอกนะ
แต่ว่าการที่จะมีใครเข้ามาคุย
ก็คุยกันเป็นมารยาทนะคะ

แล้วก็แค่สนิทกันเท่านั้นเอง

อย่ามามั่วว่าเป็นแฟน
เพราะว่าบีเองก็ยังเปิดโอกาส
ให้กับคนอื่นที่ใช่มากกว่านะคะ

พักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ปีกว่า สอง ปีกว่าสามปีนะ แต่ ล่าสุดเธอออกมาพูดเปิดเผยว่าทำไมเธอถึงเลิก ใช่ใช่แล้ว ไงอะ
คือไม่ได้เปิดเผยมากหรอกก็คือส่วนหนึ่งนะฮะ
นักแสดงหนุ่มหลังจากครองรักกันมานานพอสมควร
เมื่อเร็วนี้บอกว่าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆที่มีแต่ขาวกับดำ
แต่เรื่องหลักเลยที่นำไปสู่การหย่าร้างของเรานั่นก็คือ ความเห็นที่แตกต่างกันในการเลี้ยงดูลูกๆ

เขาถึงขั้นอิจฉาฉันเพราะฉันไม่ยอมให้เขาโปรโมทธุรกิจของฉัน
แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาคือพ่อของลูกฉันฉันไม่อยากพูดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้

ซึ่งทำให้อดีตสามีรู้สึกเหมือนถูกกีดกันออกมา

กำลังจะออกฉายเร็วๆนี้นะครับก็เลยมีการออกมาโปรโมทนะครับแล้วก็ท่ามกลางกระแสข่าวลือเยอะแยะมากมาย

ก็คือแบบว่าอดอาหารไปเรื่อยเพราะนางกลัวอ้วนมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ เคยไปบำบัดเหมือนกันนะไม่ได้เป็นนั้นนะเป็นโรคซึมเศร้าคือกลัวอ้วน
ใช่นางเนี่ยยอมรับเล่นไอ้เนี่ย อันที่เป็นแม่มดเนี่ยนะสาเหตุเพราะว่าผัวนางบอกว่าเล่นเหอะ เพราะว่าไม่งั้นนะนางเนี่ยนะคงจะต้องซึมเศร้าอย่างเงี้ยเพราะนางกลัวไปหมดเลยระยะหลังๆอะ

ก็มามาได้กันตอนที่เล่นหนังที่เป็นผัวเมียตีกันอะเรื่องอะไรนะจำไม่ได้แล้วเออนั้นก็ไปได้กันก็ไปแย่งกับคนอื่นมา

เจน่าโจลี่ก็ไปแย่งจากแบทพิษจากคนอื่นมาเหมือนกันนี่เป็นต้นอะไปดูแท็กของเราบ้าง
ใช่ที่เป็นแม่มดน่ะ ซึ่งหัวนั้นนางนางบทดีมาก

ยังอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกัน

แล้วเป็นยังไงเหอะไหมนิดหน่อย

ไม่ได้เตรียมพร้อมหรอกยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เลย

รูปปัจจุบันเนี่ยแหละ เหรอ

ที่ลูกจะออกมาแล้วบอกว่าแล้วเป็น

ก็คิดว่าน่าจะผ่าคลอดนั่นแหละ

บอกโอ๊ยเรื่องชื่อนี้ยังไม่ได้ตั้งหรอกครับ

มุมมองต่างแล้วเนี่ย

บอกว่าก็ไม่เปลี่ยนนะปกติเหมือนเดิม
แค่มีความตื่นเต้นเข้ามาอีกนิดนึงเท่านั้นเอง
ตั้งแต่มีก็อาจจะใช้ชีวิตดรอปลงนิดหน่อย

นะฮะก็เป็นสไตล์ของแท็กคนนี้แหละ

ไม่ใช่เพื่อลูกนะเพื่อเมียด้วย เพื่อเมียด้วย

แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบอดทนรออีแท็กมานานมากจริง

ก็ใช่ไงคนอย่างอีแท็กเนี่ยมันไม่ควรจะมีเมีย

ใครจะกล้ามันทำผัวต้องแบบว่าเนอะคือเราต้อง

คือไม่ต้องไปตามกลายเป็นแบบวันหนึ่งจะต้องกลับมาเองเลย

อยู่กับว่าตอนต้นของนางรู้หมดนะ

ไม่ให้ ไม่ให้ ให้บินแล้ว นะ ไม่ให้ไม่ น่ากลัวนะ
ก็มันตกมันตกเยอะไปพี่สองลำสามลำเข้าไปแล้วอะ

สามแปดศูนย์ ไม่มีผลิตแล้วก็เลิกแล้วก็จบขาดทุน
เขาจะต้องผลิตอีกประมาณแค่สิบลำเพื่อที่จะส่งไปให้กับลูกค้าที่ออเดอร์ไว้
พอหมดอันสิทธิ์ลำเนี่ยเขาเลิกแล้วนะบริษัทเลิกไปแล้วนะ

เจ็ดสามเจ็ด คุณเคยบินเหรอ โอ้โห

เจ็ดสามไม่สามไม่ อ๋อเจ็ดสามเจ็ดเคยทุกคนต้องเคย
เจ็ดไอ้ แม็กซ์ แปดเนี่ย มันมี ทุกคนต้องเคย หมดดิ เราไม่เคยรู้ว่าไม่เป็น

ให้มีการแบบลองพิสูจน์กันดูก่อนว่ามันยังไงเนอะ
ก็ดีแล้วฮะก็จะได้ปลอดภัยเนอะลองดูดูกันไปก่อน
พรุ่งนี้กลับมาพบกับพรุ่งนี้มีใช่ไหม
มีสิคะวันศุกร์เท่านั้นที่ไม่มี ที่ไม่มี